มาดูภาพนี้กันหน่อยเป็นคลิปที่เขาว่ากันว่าต้องดูกันให้ดี
ช่วยจ้องมองหน่อยไอ้เงาดำตรงนั้นน่ะ
สรุปแล้วมันคือตัวอะไรที่แหวกว่ายอยู่ในสายน้ำนะครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมดูไปเรื่อยนะ
เงาดำอะปลาหรือเปล่าคะ?
นั่นไงหลายคนมองตอนแรกเลยว่าปลา
แต่ตัวมันยาวอะค่ะ ใช่ไงคุณชิสา
มันจะยาวเฟ้ยอะไรขนาดนั้นเอาเราเห็นแค่ในภาพยังยาวขนาดนี้
แล้วถ้าไปเห็นข้างเห็นจริง
คุณลองคิดจินตนาการดูมันจะยาวขนาดไหน
เรือดำน้ำเปล่า เฮ้ย เออ เฮ้ย มันต้องมันต้องยาวกว่านี้
เอาแต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมเขาบอกว่าเหตุมันเกิดแถวจังหวัดตากฮะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ขึ้นเกิดขึ้นเนี่ยแถวแถวแม่น้ำปิงบริเวณบ้านเรือนไทย
ภายในเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตาก
อยู่ห่างจากสันเขื่อน มาทางช่วงท้ายเขื่อนประมาณสักสองกิโลเมตร
อย่างที่เห็นฮะมันมีเงาประหลาดมันเหมือนกับว่าว่ายน้ำไปช้า
คนมาคอมเมนต์กันเยอะอย่างแรกคนมีความเชื่อค่ะ
พญานาค พญานาคเปล่า ส่วนคนไม่เชื่อ

นี่แต่งูเหลือมมันว่าอย่างนี้เหรอไม่เคยเห็นนะ
อ้าวบางคนบอกนี่นี่ปลาบึก อ๋อเหรอ

ไม่รู้ เหมือนกัน เออ เอาแต่อย่างนี้ฮะเจ้าของโพสต์เขาเห็นคนมาคอมเมนต์เยอะ ต้องการหาคำตอบที่แท้จริงเอาเป็นผมผมก็ข้องใจนะ ทำไงอะเจ้าของโพสต์เขาลงทุนฮะไปนั่งเฝ้ารอดูเจ้าตัวปริศนานั่งเฝ้าตาเขม็งงี้เลยนะ โอ้โหปรากฏว่าเป็นไงรู้ไแต่บางคนก็ก็บอกงู เออแล้วแต่เลยเนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ เผื่อมันขึ้นมาใช่ไหม หม เจ้าของ ว่า
พศ ผิวไหม้เลยแดดมันร้อนไงนั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นตัวดำปิดกลับบ้านเลย
สักพักหนึ่งหลับไปเลยนะ หน้ามืดไงเมาแดด
สรุปตัวอะไรก็ไม่ทราบ อืมเป็นการลงทุนที่เสีย ไม่รู้
เดาเอาอย่างนี้มันอาจจะเป็นปลาบึกเพราะว่าในช่วงช่วงหนึ่งนะฮะ
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมีการปล่อยปลาบึกลงไป
ปลาบึกตัวมันจะใหญ่นะแต่ที่เห็นนี่มันเหมือนตัวเล็ก
งูหรือ เปล่า งูมันก็ว่ายน้ำได้นะ เรียว เออมี ความเป็นไปได้ เอาชุดนี้ลองคิดจินตนาการดูสิ เนาะ
คอมเมนต์กันมาก็ได้หรือส่งมาทางไลน์นี่เรารอจะอ่านอยู่นะครับ
เลยเนี่ยตัวอะไรต้องไป คิด ต่ออีกอย่า ไปเครียด